คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบทานทุเรียน

ถ้าชอบทานสองอย่างนี้แล้วไม่มาทานรวมกัน
มันได้อยู่นะแต่ถ้าทานรวมกันเมื่อไหร่เป็นเรื่อง
ผู้หญิงคนนี้ค่ะทานไปสามภู

โอ้โห หามส่งโรงพยาบาลเลยมันแน่นหน้าอกค่ะโอ้โ ห
ดูคลิปค่ะ ไอ้บอยบีบมือกูได้ บีบมือกูได้ บอย เป่าเป่าปากอีกแล้วพี่ เออเอออ้วกมาอ้วกใส่หน้ากูเลยมา เออ มองไว้ ลืมตาลืมตา ลืมตาอย่าหลับกูไม่ให้มึงหลับนะ หลับกูให้พี่การตบมึง

ดูสิ ใช่ค่ะแล้วคนที่อยู่ข้างนี่คือแฟนหนุ่ม น่ากลัวนะ
พยายามตบหน้าไว้เบานะบอกว่า

ลืมตาแล้วเรียกชื่ออยู่ตลอดนะคะ
คือผู้หญิงคนนี้มีอาการช็อกหายใจไม่ออก
ตาลอยเลยเธอบอกว่าตอนที่เธอหายแล้วนะ
ตอนที่เธอพูดคุยได้แล้วเธอบอกมันเหมือนมีอะไรมาขวางคอค่ะคุณนักข่าว
แฟนของคุณปอยเนี่ยนะคะซึ่งเป็นคนที่กำลังช็อก
พยายามเป่าปากพยายามประถมพยาบาลเบื้องต้น
เพื่อนอีกคนก็ตะโกนเรียกชื่อตลอดเวลาบอกว่าอย่าหลับนะเดี๋ยวจะถึงโรงพยาบาลแล้ว
คลิปนี้คุณปอยนั่นแหละค่ะเอามาโพสต์ลงติ๊กต๊อก
ระบุข้อความว่าเก็บไว้เตือนตัวเองที่รอดตายมาได้เหมือนปาฏิหาริย์
ขอบคุณคนข้างและเพื่อนที่ไม่ทิ้งกันไปไหน
เรื่องราวนี้เธอเล่าให้ฟังเลยค่ะเธอบอกว่ากินทุเรียนไปสามภู
หลังจากนั้นสามชั่วโมงถัดมาไปดื่มเบียร์กับเพื่อนต่อ
ไปสองขวดแต่ขณะที่ดื่มเบียร์ขวดที่สอง
ยังไม่ทันหมดเลยอาการมาค่ะช็อกเลยเธอบอกเธอร้อนไปทั้งตัว
หายใจไม่ออกต้องรีบโทรเรียกรถพยาบาลมารับตัวด่วน
ระหว่างทางเพื่อนก็ต้องช่วยประถมพยาบาลแล้วก็เรียกชื่ออยู่ตลอด
เพราะตอนนั้นเธอช็อกตาลอยแล้ว ล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แล้วก็ปลอดภัยแล้วด้วยก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์
บอกว่าไม่ควรกินทุเรียนกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เรื่องนี้เอาจริงหลายคนรู้นะถามว่าตัวเธอรู้ไหม
เธอบอกเธอก็รู้เหมือนกันแต่วันนั้นลืมตัว
ลืมไปว่ากินทุเรียนไป คือเธอเว้นไปสามชั่วโมงแล้วไง

คิดว่าสามชั่วโมงแล้วคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งแล้วตัวเองก็ลืมไปด้วย
แล้วก็ไปดื่มต่อดื่มกับเพื่อนนะคะ
บอกสามชั่วโมงไม่น่าเป็นอะไรแต่ก็เป็นค่ะ
เตือนอีกครั้งนะคะเอามาดูเรื่องของทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ
ทางการแพทย์เขาอธิบายแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่า ทุเรียนเนี่ยมันให้พลังงานสูงส่งผลให้กระบวนการเผาผลาญของร่างกายทำงานหนัก
ร่างกายจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยค่ะก็คือร้อนในนั่นเอง
หลายคนบอกกินทุเรียนร้อนในเนี่ยอุณหภูมิด้านในร่างกายมันสูงขึ้น
บวกกับแอลกอฮอลมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ
ขณะนั้นร่างกายจะขาดน้ำทำให้ร่างกายมันร้อนมากขึ้นอีก

เพราะขาดน้ำเสี่ยงต่อการช็อกและเสียชีวิต

พอขาดน้ำเกลือมแร่ในร่างกายมันก็ต่ำผิดปกติ
สมองมันก็ทำงานไม่ดีมันก็เลยแบบช็อกไปเลย

ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าอย่าไปทานด้วยกัน
โชคดีรอดมาได้แต่มีบางคนเขาเสียชีวิตเลยนะ